คุณผู้ชมมาดูปัญหานี้หน่อยค่ะใช้คำว่าเป็นมหากราบวัดบางคลานก็ได้
คือวัดบางคลานหรือว่าวัดหลวงพ่อเงินที่ชาวบ้านเขารู้จักแล้วมหากาพย์เรื่องนี้นี่มันยาวมาเป็นจะสิบปีแล้วนะ
แต่ทีนี้เรื่องที่มันเป็นประเด็นเนี่ยก็คือเรื่องที่คนที่รักแล้วก็ศรัทธาเจ้าอาวาสองค์กรกับเจ้าอาวาสปัจจุบัน
ไม่ยอมให้เจ้าอาวาสปัจจุบันเนี่ยได้เข้าไปจำพรรษาที่วัดแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
นี่ดูสิคะชาวบ้านเนี่ยเขาล้อมอยู่ด้านหลังประตูไม่ยอมให้เข้าวัดเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปเคลียร์ในวัดนะฮะ
แต่ทีนี้ญาติโยมที่อยู่ในวัดนะคุณ
ก็ในเมื่อด้านหลังประตูนั้นญาติโยมเขาปิดอยู่
แล้วเมื่อกี้เห็นเขาโบกมือโบกมือห้ามเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเป็นสิบนายเลย
เจรจาอยู่กับชาวบ้านขอให้เปิดทาง
อ้าวก็ไม่ยอมเปิดทางสักทีค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมันถึงเวลาแล้ว
ที่พระครูพิสุทธิวรากรเจ้าอาวาสวัดบางคลาน
ต้องกลับเข้าวัดแต่ชาวบ้านเขาไม่ยอม
ตั้งแถวแบบนี้นายอำเภอก็เจรจาไปสิ
ฝั่งชาวบ้านก็โผล่มาโผล่มาแล้วก็ไม่ยอมเปิดทางให้
ทีนี้พอคุยกันไม่ได้ผลเนี่ยทำยังไงต่อ
ขอกำลังเสริมค่ะมาเลยทหารมา
รถน้ำดับเพลิงมามาเตรียมความพร้อม
แล้วถามว่ามีการฉีดน้ำไหมมีค่ะ
มีการฉีดน้ำเข้าไปในพื้นที่วัดด้วย
แล้วตอนที่ฉีดน้ำนี่ มันก็มีความวุ่นวายเล็กน้อย
เกิดขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าทางชาวบ้านเอง
เขาก็มีการปลาเป็นแบบเหมือนกับน้ำอื้อออกมา
เขาก็เหมือนพ่นฉีดออกมาเหมือนกันนะ
เป็นฉีดน้ำที่ขออภัยคุณผู้ชมคืออาจจะผสมอุจจาระด้วย
ใช่ค่ะแล้วนี่คราวนี้ในอำเภอโพทะเลนะคะ
ในอำเภอสุเมฆเนี่ยก็บอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
ต้องกลับมาเข้าวัดนะ มาเพื่อจำพรรษานะ ครับ
แต่ทำไมชาวบ้านไม่ยอมนี่เดี๋ยววันนี้ต้องเจรจากันต่อนะคะ
ซึ่งก็มีมวลชนศาสนิกชนมามาให้กำลังใจ
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าวาดด้วย
แต่เมื่อมาแล้วก็ยังมาเจอสถานการณ์ปิดวัดอยู่เนาะ

เราไม่ได้มาทำร้ายอะไรกันเพียงแต่ว่าที่มาส่วนใหญ่เป็นสาธารณชนประมาณ สองสามร้อย คนได้ อ่า
คุณผู้ชมฮะจริงปัญหาของวัดบางคลาน

จนกระทั่งท่านเจ้าอาวาสวัดรูปใหม่

ถูกต้องตามกฎหมายของคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตรนะ
แต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มลูกศิษย์ของอดีตเจ้าอาวาสวัดขัดขวาง
แล้วก็คือเป็นข้อมูลทางฝั่งเจ้าหน้าที่บอกมานะครับ
ว่าทางฝั่งอดีตลูกศิษย์ลูกศิษย์ของอดีตเจ้าวาดวัดรูปเดิมเนี่ย
กฎหมู่ในการบุกยึดวัดบางคลาน
ทำการบุกขับไล่เจ้าอาวาสออกนอกวัดกว่าหนึ่งปี
ทำให้เจ้าอาวาสและวัยยาวัชกรวัดบังคลาน
ไม่สามารถเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ
ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่เองจำเป็นแล้วว่าต้องถึงเวลา
ที่วัดแห่งนี้จะต้องมีเจ้าอาวาสรูปใหม่

วัดนี้จริงเป็นวัดเก่านะอายุสองร้อยกว่าปี
ชาวบ้านเขาจะรู้จักกันไงวัดหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินใช่ไหม

ใช่แล้วตอนนี้ก็พยายามที่จะ
ต้องเข้าไปสำรวจทรัพย์สินภายในวัดนะคุณนะ
ซึ่งเขาบอกว่าคาดว่าบนกุฏิไม้หลังเก่าของอดีตเจ้าอาวาส
มีทรัพย์สินแล้วก็วัตถุมงคลรวมทั้งของเก่างาช้างนะคุณ
มูลค่าหลายร้อยล้านบาท หลายร้อยล้านบาทนะฮะ
เป็นทรัพย์สินของวัดทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยค่ะก็เป็นที่ปมปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคต่าง
หรือว่าศาสนสมบัติเนี่ยนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยนักข่าวของเราเนี่ยไปดูเมื่อเช้า
ว่าบรรยากาศที่วัดเป็นยังไงบ้างคือเช้าวันนี้เนี่ยวัดก็เปิดตามปกตินะคะ
ชาวบ้านบางกลุ่มเขาก็มาเฝ้าสังเกตการณ์นักข่าวก็ไปถาม
คนที่นักข่าวเขาไปสังเกตการณ์ด้วยเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านจะถามนะคนที่เดินทางมาที่วัดอะ
มาไหว้พระทำบุญใช่ไหม เนี่ยต้องถามแบบนี้ อ่าฮะ
ชาวบ้านบางบางส่วนเนี่ยจะไปเฝ้ารออยู่ตรงกุฏิไม้อะค่ะที่ไว้สรีระของพระครูวิสิตศรีลาพร
อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานที่มรณภาพเมื่อปีที่แล้วนะคะ
อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะว่ากุฏิไม้ก็จะมีงาช้าง

ชาวบ้านที่เขาเป็นฝ่ายต่อต้านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน

เคยยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าพิจิตรในอำเภอโพทะเลแล้ว
ให้ ทบทวนคำ สั่งให้ ยับยั้ง ไม่ให้เจ้าหน้าที่ เนี่ย ครับที่ การเมื่อ วานนี้ครับ ก็
นำเจ้าอาวาสองค์นี้เข้าวัดฟังในมุมคนเห็นต่างค่ะ
เข้า ท่านมาทำแบบนี้ทำได้ยังไง ไอ้ที่ผมว่าไป รูปนี้
อะไรไปนะผมไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าลูกน้องท่านนะผมว่าแต่
ตัวของท่านเอง เพราะตัวท่านไม่เคยมาคุยมาคุยกัน
เลย ไม่มาเจรจา ถ้าหากว่า ทางวัดของเราเสียหายไป แล้ว
ทำไมท่านถึงจะมาปกปกป้องพระองค์นี้ นะครับ
เนี่ยฮะชาวบ้านเขา ก็ยังต่อ ต้านอยู่ นะครับเขาก็ร้อง ท่านมา ทำแบบ นี้ทำได้ ยังไง
เรียนไปถึง ผู้ว่าแต่ว่า คุณผู้ชม ปฏิบัติ การที่คุณผู้ชมไอ้ที่ผมว่าไปอะไรไปนะผมไม่ได้ ว่า
เห็นในคลิปตอนแรกที่เจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปวัดบางคลานเนี่ย
จริงแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะ
มอบหมายให้ในอำเภอโพทะเล
ส่วนที่กำลังสารวัตรทหารจากกองทัพภาคที่สาม

กำลังอาสาสมัครของฝ่ายปกครองในจังหวัด

ปฏิบัติการทวงคืนวัดหลวงพ่อเงิน
ภายใต้รหัสที่ชื่อว่าเก็บกวาดวัดบางคลาน

แล้วเอาจริงนะคะวัดวัดบางคลานแห่งนี้
คือเขาบอกว่ามีการตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์
เพราะว่ามีพวกโบราณวัตถุเยอะเป็นจำนวนมาก